ใช่คือจริงแล้วไม่เกี่ยวคือผมว่าอยู่ที่
คือพอเราโตขึ้นมาเราอาจจะเราอาจจะแบบไปทำผิด
ไม่ใช่คือเราอาจจะไปทำผิดจารีสอะไรก็แล้วแต่

มันรอดมาได้ทุกวันนี้ก็บุญแล้ว
ขับรถชนขาหงขาหักมีหมดเม
ลงอะไร มา ไม่ช่วยเนาะวัน หนึ่งถ้าฉันเป็นผู้จัดละครนะ
ฉันจะเอาประวัติของไอ้พวกดารารุ่นพี่

ออกไปดูสวิตช์วันนี้หน่อยเป็นใครตัดหน้ากูบ่อยบ่อย เขาบอกเขาบอกว่าโมเมนต์เมื่อวานที่พี่หนุ่มทำให้ไม่มีค่ากับคุณแม่มดดำ
เหรอคะเขาบอก นี่มึงเขียนเองแล้วค่ะไม่ใช่ตก
โมเมนต์เมื่อวานไม่มีคุณประโยชน์อะไรกับพี่มดดำเลยเหรอคะ อ๋อมีค่ะ
มาพูดให้ฟังก็นางเล่นตัวเอง มันเป็นธรรมดาเวลาขึ้นเวทีมันก็ต้องชกกัน เวลาลงไป